งานเดียวกันเจอพี่หมูอาซาว่านะคะ
เขาบอกว่าจบแล้วคดีเกาเหลากับใหม่ดาวิกา

ก็เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่นิเทศจุฬานี่แหละค่ะ

ตอนนั้นก็ข่าวใหญ่เหมือนกันนะเรื่องแฟชงแฟชั่นไม่ใส่เสื้อกันเนี่ยค่ะไปฟังเลยค่ะ
พี่หมูอาซาว่าแบรนด์ดังสุดๆเลยค่ะ ไม่ได้มีการพูดคุยกันมาแล้วนะครับแล้ววันนั้นจริงๆเราไม่ได้คิดเลยว่ามันจะเป็นเป็นเรื่องเป็นราวเพราะมันเป็นงานปิดนะครับเป็นงานของคณะนิเทศศาสตร์จุฬาแล้วก็จริงๆเต๋อก็เป็นรุ่นน้องอยู่แล้วแล้วก็ทุกปีเราก็มีการประมูลอยู่แล้ว
ปีนี้อาจจะดุเดือดหน่อยเพราะว่าเราตั้งใจว่าถ้าจะเอาสักตัวหนึ่งก็ต้องเอาตัวเด็ดที่สุดก็ตกตัวของน้องเต๋อก็ไม่ได้คิดว่าไอ้ไวรัลตัวนี้มันจะหลุดไปหรอกเออนะแต่จริงๆก็คนหาว่าประชดไม่ได้ประชดเลยนะครับหลายๆโอกาส
ก็มีการพูดคุยเรื่องการทำงานแต่คิวไม่ลงล็อกกันสักทีนึง

แล้วก็น้องใหม่เองก็เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับแฟชั่นตลอดนะครับ